ตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุ
ยิงช่างทำฝ้าเพดานแล้วก็ทิ้งศพในคลองที่หลังสวน
จังหวัดชุมพรเพื่ออำพลางคดีได้แล้วนะครับ
ผู้ต้องหายอมรับว่ามีปัญหากับผู้ตายจริง
แต่ปฏิเสธเรื่องการลงมือก่อเหตุ

จากกรณีพบศพนายธเนธบุญคงอายุ ยี่สิบห้า ปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งนัด
เข้าที่ท้ายทอยกระสุนทะลุหน้าผาก
ทิ้งศพในฝ่ายกั้นน้ำคลองแม่เล
หมู่หนึ่งตะบนท่ามะพลาอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร

ต่อพลตำรวจตรีสหรัฐศักดิ์ศิลปชัย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชุมพร
ภายหลังจากเกิดเหตุได้ทำการสอบสวนพยาน
และรวบรวมวัตถุพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

เบิกเงินล่วงหน้าเกินจากนายจ้าง
แต่ช่วงหลังหยุดงานบ่อยและไม่ค่อยไปทำงาน
โดยผู้ตายนั้นรับจ้างติดตั้งฝ้าเพดาน
อยู่ที่วัดดังแห่งหนึ่งในอำเภอหลังสวน

ในพื้นที่ตำบลท่ามะพลา

สามารถออกหมายจับนายปิยพลปลอดทอง
อายุสี่สิบหกปีผู้รับเหมาก่อสร้าง
จากนั้นตำรวจจึงได้นำกำลังเข้าไปรวบตัวนายปียพล
ได้ที่บ้านพักช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
แล้วนำตัวมาสอบปากคำที่สพหลังสวน
พร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ตรวจสอบพบมีคราบเขม่าวดินปืนที่เกาะติดอยู่ตามตัว
ขณะนี้อยู่ระหว่างการส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวศ
ว่าเป็นชนิดเดียวกันกับเขม่าวดินปืน
ที่พบปลอกกระสุนในจุดเกิดเหตุหรือไม่
เบื้องต้นนายปิยพลยังให้การปฏิเสธ
อ้างว่าไม่เกี่ยวข้องกับการตายของนายธเนธ
แต่ยอมรับว่านายธเนธเป็นลูกจ้าง
ทำงานที่ตัวเองรับเหมาก่อสร้างร่วมกันหนึ่งปีแล้ว

นอกนั้นไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งอะไรกัน

จึงได้ควบคุมตัวไว้สอบปากคำต่อ
ก่อนจะนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขัง
ด้านนายชำนาญเอี่ยมฮิรันผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า

ได้เดินทางมาเยี่ยมที่ห้องขังสพหลังสวน
และยืนยันว่านายปิยพลไม่เคยมีพฤติกรรมใช้ความรุนแรง
และไม่เคยเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายใด
ไม่เชื่อว่าจะเป็นผู้ลงมือสังหาร
นายธเนศลูกน้องที่ร่วมงานด้วยกัน

ยังคงเก็บรักษาไว้ที่สู่สารของสมาคมพุทธประทีปหลังสวน

ตำรวจได้ประสานไปยังที่อยู่ตามสำเนาทะเบียนบ้าน
ในพื้นที่สุราธานีและถิ่นกำเนิดทางภาคอีสานแล้ว
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีผู้ใดติดต่อมาขอรับศพ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน